มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนางเอก
สาวสวยอย่างขวัญอุสามณีค่ะ
ซึ่งเธอก็ออกมาสยบข่าวลือด้วยกัน
ต่อสัญญากับบ้านหลังเก่าอย่างวิกหมอชิดค่ะ

ว่าต่อเป็นทั้งหมดระยะเวลากี่ปีด้วยกันค่ะ
เป็นนางเอกเบอร์ต้นของวิกหมอชิดนะคะ
ที่ถูกจับตามองเรื่องสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัด

เจ้าตัวออกมายืนยันชัดเจนว่าได้ตกลงจ
ดปลายปากกาต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมไป

แต่ไม่ขอเปิดเผยถึงระยะเวลาทั้งหมด
โดยให้สัมภาษณ์แบบติดตลกว่า
ไม่นานจนเจ้าตัวมีครอบครัวอย่างแน่นอน
ก่อนจะเผยว่าไม่มีวันลืมบ้านเกิดของตัวเอง
และอยากอยู่ในที่ที่มีความสุข
ซึ่งเธอก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านทุกสังกัด
หยิบยื่นโอกาสที่ดีมาให้เสมอมาค่ะ

คือก็ขวัญอยู่วงการมานาน
ขวัญมีขวัญโชคดีที่ขวัญยังมีผู้ใหญ่หลายท่านยัง
ยังคิดถึงขวัญยังเมตตาขวัญอะไรอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราโชคดี

ถ้าเราอยู่บ้านนี้แล้วเรามีความสุขเรา

ขวัญก็คงไม่อยากจะก้าวย่างไปไหนอะค่ะ

สัญญาใหม่ของเรากี่ปีคะที่เพิ่งต่อไป

ก็สัญญาก็มีระยะประมาณนึงค่ะ
ก็ไม่ถึงขนาดขวัญมีครอบครัวมีลูก

ขวัญว่ามันก็ขวัญมีความสุขแล้วอะ
ขวัญไม่ได้ขวนควายว่าขวัญจะไปถึงไหน

เราก็ แฮปปี้นะ